ช่วยแล้วก็ไปดูคุณป้าท่านนี้หน่อยนะครับ
ท่านป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินเรื้อมรังมาหลายปี
คุณผู้ชมล่าสุดน้ำหนักก็พุ่งขึ้นไปสองร้อยกิโลครับ
ทำให้ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้
นะครับนี่ฮะท่านก็เจ็บป่วยทรมานแบบนี้
แล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่

คุณป้าวาสนาแก้วบริสุทธิ์หรือว่าคุณป้าจุ๋มอายุห้าสิบแปดปี

เป็นโรคสะเก็ดเงินผิวหนังอักเสบเรื้อมรังเดินไม่ได้
นอนติดเตียงมาแบบนี้มากกว่าสามเดือนนะครับ
แต่ว่าเขาป่วยแบบนี้เรื้อรังมาสามปีแล้ว
ที่บ้านของคุณป้าก็เป็นแค่เพลิงพักปลูกสร้างแบบไม่แข็งแรง
ในบ้านก็เต็มไปด้วยคราบผิวหนังของคุณป้าที่มันลอก
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ ดูสภาพร่างกายท่านแล้วก็บ้านของท่าน
ผิวหนังท่านก็ลอกตกกระจายเกลือนเต็มพื้นแล้วครับ

จุ๋มเล่าแบบนี้นะป้านะ

แต่ว่าเพิ่งจะหนักมาสามสี่เดือนนี่แหละ
รู้สึกว่ามันปวดแสบปวดร้อนที่แผลมากเลย

บางวันนอนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด

เพราะว่าไอ้โรคนี้คุณผู้ชมมันก็

หลายโรคครับจนตอนนี้ไม่สามารถ
จะทำอะไรได้และช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้

ไปช่วยนะฮะอย่างน้อยให้อาการดีขึ้น

แต่ก่อนก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติ มันเป็นมากอะป้าเดินไม่ไอ้นี่ป้าเดินไกลไม่ได้แล้ว

สู้นะคุณผู้ชมดูใครลำบากอยู่
ใคร ทรมานอะไรอยู่หรือใครกำลังแบบทุกข์ใจดูคุณป้าเลย
แล้วก็ประโยคเมื่อกี้ขออย่าถอยเนี่ย
คุณผู้ชมคิดดูคือเราบางทีเราแค่ไปเกานะ

แล้วอะไรไปโดนมันก็จะเจ็บปวดทรมาน
คุณป้าแกบอกว่าแต่แกก็ไม่ถอยนะแกก็สู้
โดยมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการกับชาวบ้านช่วยกันนะ
กว่าจะออกมาได้ก็ค่อนข้างใช้เวลาครับ

ลำเลียงขึ้นเตียงสนามก็ต้องใช้คนแปดคน
ในการยกร่างของป้าจุ๋มขึ้นไป

จังหวะที่แกโดนเปย์แกก็ร้องเพราะแกเจ็บปวด

ด้วยความที่ไปอยู่ในป่าย่าต่างนานา
เดินผ่านสะพานมันแคบนี่นี่ดูดิ
ทุกคนต้องใช้ความระมัดระวังมันเป็นสะพานปูน
มันเดินได้แค่แบบคนพอสวนกันได้
แต่ตัวคุณป้าเองก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะ
สุดท้ายก็ค่อยต้องเปลี่ยนคนช่วยกัน

แวะเปลี่ยนมือกันเป็นระยะ
แล้วก็นำตัวคุณป้าไปส่งที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
แล้วก็เดี๋ยววันจันนี้จะนำตัวคุณป้าส่งต่อไป

เพื่อรักษาอาการป่วยที่คุณป้าเป็นตามขั้นตอนต่อไป
ขอบคุณทุกหน่วยงานขอบคุณทุกคน
จริงแล้วเหตุการณ์นี้เห็นภาพคุณป้าจากโซเชียลแหละ
และทำให้คนหลั่งไหลเข้าไปช่วยคุณป้า
ขอบคุณพี่ทุกคนเลยทั้งกู้ภัยพี่วินมอเตอร์ไซค์
รับจ้างพลเมืองดีชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ได้บุญกุศลจริงช่วยคนนะค่ะ อย่าถอยนะคุณป้ายังสู้เลยนะ นะครับ